ที่ไปเดินเล่นริมสรรเขื่อนกันคลื่น
ปรากฏว่าคลื่นซัดฟู้มา

แล้วอาการตอนนี้เขาเป็นอย่างไรเดี๋ยวเล่าให้ฟังแต่ดูวินาที

ถูกคลื่นซัดลงไปคุณผู้ชม

มาถึงแล้วอะปรากฏว่าคลื่นมันก็แรงไง

สุดท้ายคว้าเชือกเอาไว้ได้แล้วก็ ตะเกียกตะกายขึ้นมา ได้สำเร็จครับ อื้อฮื อ ครับ
บ่ายสองห้าสิบครับเมื่อวันศุกร์ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยล่าสุดน้องเฟียปลอดภัยแล้วคุณผู้ชมฮะ
แต่มีแผลที่แถวบั้นท้ายครับต้องเย็บไปสี่เข็มแต่ว่าส่วนอื่นๆของร่างกายเนี่ยไม่ได้มีบาดแผล
ต้องฟังน้องเฟียหน่อยว่าวันนั้นมันเกิดอะไร เออเออ
น้องไปเล่นกับเพื่อนไปเดินเล่นกับเพื่อนสักห้าหกคนก็ไปเดินอยู่บนสรรเขื่อน
ด้วยความที่น้องเฟียเป็นลูกชาวเล เป็นลูกชาวประมงคุ้นเคยกับทะเลอยู่แล้ว อ่า
ก็เลยลอยตัวในทะเลได้ครับพยุงตัวไว้จนมีคนมาช่วยได้สำเร็จ โอ้โห
แต่คุณผู้ชมมาตลอดแนวหาดทรายแก้วจุลดิตเนี่ยนะทางเทศบาลเขาปักธงแดงไว้แล้วนะ
เตือนนักท่องเที่ยวว่าห้ามลงเล่นน้ำในช่วงนี้
เพราะว่ากรมอุตุก็พยากรณ์อากาศครับ
ว่าความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังแรง
ปกคลุมประเทศไทยนี่โชว์ให้ดูเลย
มันจะทำให้ภาคใต้ตอนนี้มีฝนตกหนักถึงหนักมาก
อ่าวไทยคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร
และบริเวณไหนมีฝนฟ้าขนองเนี่ยนะคุณผู้ชมคลื่นสูงมากกว่าสามเมตรอีก
ฉะนั้นคนที่อยู่ชายฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออก
ก็ต้องระวังอันตรายครับจากคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่ง
ส่วนชาวเรือตอนนี้ก็ต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวังครับ